สาวจีนคลั่งมีดแทงเพื่อนร่วมชาติดับกลางห้าง
เลือดเต็มห้องน้ำเลยคุณผู้ชมนะฮะผู้หญิงกับผู้หญิง
ทะเลาะกันเรื่องอะไรถึงแทงกันขนาดนั้น
บ่ายโมงเมื่อวานนี้ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องไปครับ
คุณผู้ชมฮะตรวจสอบในห้องน้ำศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง
ประชาชื่นหลังจากพบศพผู้หญิงชาวจีน
ชื่อนางสาวฉุงซือยี่นะครับอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับสาขาธุรกิจระหว่างประเทศ
มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในสภาพนอนตะแคงซ้าย

คุณผู้ชมรู้ไหมที่แทงยับเนี่ยแทงกี่แผล ยี่สิบเจ็ด โอ้โห กี่แผล โอ้โหพรุนเลย
ใกล้กันนะครับพบมีดปอกผลไม้ยาวสิบห้าเซนติเมตร
คุณผู้ชม ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับเป็นหญิงชาวจีนนะครับ
ไม่ได้หนีนั่งรอมอบตัวอยู่หน้าห้องน้ำชื่อ
นางสาวถังจุนอายุสามสิบหกเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ฮะ มือยังมีคราบเลือดอยู่เนี่ยนั่นนั่น เสื้อ เสื้อแดงอะเสื้อแดง อะนั่งอยู่นั่นน่ะนะแล้วก็มีแผลจากการต่อสู้สอบถามนางสาวละมุนอายุห้าสิบห้าเธอเป็นใคร อ๋ออ๋ออ๋อ นั่งอยู่น่ะ ค่ะ

เล่าเลยบอกโอ้โหเห็นทั้งคู่เข้าไปกินสเต็กในร้านอาหารเนี่ย
ในในร้านเนี่ยร้านสเต็กเนี่ยหลังจากรับประทานอาหารเสร็จมั้ง
เดินมาที่ห้องน้ำได้ยินเสียงทะเลาะกันครับ
ทะเลาะกันจากนั้นผู้ก่อเหตุเอามีดปอกผลไม้ที่เอามาเอง
ไม่ใช่มีดจากร้านสเต็กนะคุณผู้ชม
เข้าไปแทงที่หน้าท้องหนึ่งครั้งก่อน
ฉุดกระชากผู้เสียชีวิตเข้าไปห้องน้ำ
จากนั้นก็กระหน่ำแทงไม่ยั้งฮะ
ตรงนี้นี่ แล้วก็ไปแทงในห้องน้ำแบบแทงไม่ยั้งเลย หมายความว่าแทงกันนี้แล้วก็คือไล่
ไปในห้องน้ำ คนคนตายหนีเข้าไปในห้องน้ำเหรอใช่แล้วคน
ก่อเหตุไล่ตามไป ใช่เขาแทงกันไม่ยั้งเลยแค่นั้นแหละเราเห็นแค่นี้ ก็โวยวายเฉย เสียงโวยวายดังไหม ได้จับไหมว่าพูดไทยหรือพูดจีน คนจีน

สำคัญเพราะอะไรเธอมาให้ข้อมูล
นี่ครับเธออายุยี่สิบแปดปีฮะ

โดยนางสาวถังผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
เคยใช้ให้ผู้เสียชีวิตแปลภาษาจีนให้

ในลักษณะด่าใครสักคนหนึ่ง
ด่าใครสักคนหนึ่งแต่ไม่เอ่ยชื่อ

ฉันเคยให้คุณแปลภาษาให้แล้วคุณกลับไปยุ่งกับผู้ชายของฉัน

แต่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตหรือเปล่านะ
คุณผู้ชมครับตำรวจสอบปากคำผู้ก่อเหตุนะครับ
ทราบแรงจูงใจในการลงมือมาจากเรื่องอะไรรู้ไหม

นางสาวถังเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย ให้การผ่านล่ามบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เธอเคยว่าจ้างให้นางสาวฉุงผู้ตายเนี่ยเป็นล่ามให้

คุยกับแฟนนุ่มชาวรัสเซีย
ซึ่งทั้งหมดก็รู้จักกันผ่านแอปพลิเคชัน ที่เขาแชทกันนิยมกันในประเทศจีนเนี่ย
กระทั่งต่อมานางสาวถังผู้ก่อเหตุจับได้ว่า ผู้ตายเนี่ยไปสนิทสนมและแอบคบหากับแฟนหนุ่มชาวรัสเซียของเธอ
โมโห โมโหเลยทักไปต่อว่าแล้วสั่งให้ผู้ตายเธอลูกเลิกยุ่งกับแฟนรัสเซียฉันเดี๋ยวนี้นะ
แต่นางสาวฉุงไม่ยอมเลิกแล้วอ้างบอกว่า หากมายุ่งและมาสร้างความวุ่นวายกับฉันเดี๋ยวฉันจะเอาภาพ
ฉันจะเอาคลิปเปลือยของเธอนางสาวถัง เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ฉันจะไปโพสต์ไปประจานในแอปแชทนั่นแหละ
จึงนัดมาเคลียร์ปัญหากันที่ศูนย์การค้าแห่งนี้แต่คุยกันไม่รู้เรื่องก็ก่อเหตุแบบนี้ครับ
ตำรวจสนทุ่งสองห้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
พามีดไปในเมืองชุมชนทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่อาศัยในราชอาณาจักรเกินเวลาหรือ overstay นั่นแหละ
เพราะว่าใช้วีซ่านักท่องเที่ยวไงแล้วอยู่ในไทยเกินอายุแล้วหมดอายุแล้วครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้ แม่ไม่น่าเชื่อครับว่าผู้หญิงจะทำกันได้ถึงขนาดนี้ ครับ